วันนี้เราเลยจะพาคุณผู้ชมไปดูนางงามตัวจริงเสียงจริง
ที่เดินหน้าทำกิจกรรมเพื่อสังคมมาโดยตลอด
ถึงแม้ว่าจะพ้นจากตำแหน่งแล้วก็ตาม
คนแรกค่ะคุณผู้ชมค่ะปุ๋ยรักเด็ก

ถูกต้องพี่ปุ๋ยพรทิพย์ค่ะคุณผู้ชม
ตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีนะคะภายใต้ตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้

แต่พี่ปุ๋ยลงมือทำให้เห็นชัดผ่านโครงการ
โครงการนี้เนี่ยก่อตั้งมาเกือบยี่สิบปีแล้วนะคะ
เน้นในเรื่องของการช่วยเหลือด้านภาษาของเด็กไทย
ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโอกาสทางการศึกษาในพื้นที่ห่างไกล
หรือการมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กไทยที่มีความสามารถ
แต่ไม่พร้อมในเรื่องของทุนทรัพย์สำหรับการเรียนต่อ
ทั้งในประเทศหรือว่าต่างประเทศ
คือเขาทำมาตลอดทำมาจนถึงปัจจุบันทุกวันนี้ค่ะ
ไม่เท่านั้นนะคะพี่ปุ๋ยยังร่วมเป็นตัวแทนให้กับหลายองค์กรระดับโลก
เพื่อช่วยเหลือเด็กและสตรีในระดับนานาชาติอีกด้วยนะคะ
ซึ่งพี่ปุ๋ยเองเคยให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อปี สองพันห้า
เมื่อครั้งที่เดินทางมาประเทศไทยว่า
การจะเป็นเจ้าของมงกุฎที่มีคุณค่าคือการสร้างสิ่งดีเพื่อสังคมค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันหน่อยนะคะ
เรามีโอกาสมากมาย และถ้าถ้าเรา จะใช้โอกาสนั้นไปช่วยคนอื่นก็เป็นสิ่งดี
และทาง ตำแหน่งจะช่วย ช่วยหลายอย่างไม่ใช่ว่าเรามีมงกุฎอย่างเดียว
แล้วก็จบชีวิตแค่จบแค่แค่นี้เราต้องต่อเรื่อง
เราต้องใช้โอกาสนั้นไปทำอะไรที่จะ

พี่ปุ๋ยไปแล้วนะคะต้องพูดถึงคนนี้เลยค่ะ

นี่คือนางสาวไทยนะคะผู้เป็นประธานองค์กรทำดี
คุณผู้ชมนะคะบทบาทของแม่บุ๋มของดิฉันเนี่ยมีเยอะมากจริงนะคะ

ตอนนั้นเป็นข่าวดังมากแล้วพี่บุ๋มแกก็สู้สุดใจสู้ยิบตาเลยนะคะ
แล้วก็ที่คุ้นหูกันดีนะคะอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่
ภาพองค์กรทำดีค่ะกำเนิดมาจากพี่บุ๋มเนี่ยแหละค่ะ
จุดนี้นะคะแยกส่วนได้หลายอย่างมากนะคะ
ช่วยเหลือคนจนนะคะหรือว่าคนที่เดือดร้อนจากสถานการณ์ต่าง
อย่างตอนโควิดเนี่ยพี่บุ๋มก็โอ้โหทำรถส่งรับส่งคนที่ป่วยเป็นโควิดด้วยนะ

คือเวลาเกิดสถานการณ์อะไรก็ตามนะคะพี่บุ๋มไปทุกที่
ฝนตกน้ำท่วมพายุมานะคะคือแม้กระทั่งโควิด
พี่บุ๋มยังลงพื้นที่นะคะปฏิบัติภารกิจสมกับเป็นที่เป็นนางงามรักสังคมจริง
ใช่และสมฉายาคือเจ๊สั่งลุยตัวจริงนะ
หายากจริงนะคะแบกหามเนี่ยกลัวที่ไหนนะดูสิ

มาดูค่ะนางงามรุ่นใหม่กันบ้างดีกว่านะคะ
มาริยาภูลเลิศลาบนั่นเองคนนี้โอ้โห
เป็นประเด็นเป็นกระแสนะคะอยู่หลายเรื่องทีเดียว
อยู่ในใจแฟนนางงามทั่วประเทศเลยนะ

ด้วยการรณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมนี่แหละ
มารยานะมักจะออกมาพูดถึงปัญหามลพิษ
ขยะต้นไม้ไฟป่าสัตว์ใต้ท้องทะเลค่ะ
หรือใดทั้งหมดนะที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนั่นแหละ
แล้วเธอก็ทำโครงการด้านนี้แบบจริงจังนะ
โครงการนี้เดินหน้ามาสองปีแล้วนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงเธอค่ะ
ที่มาได้เริ่มกับเพื่อนตอนปลายปี สองพันสิบเก้า
เราเริ่มอันนี้ขึ้นมาเพราะว่าอยากจะ
เพราะแมวเชื่อว่าถ้าคนรู้ถึงเรื่องแล้วก็
เห็นความสำคัญของมันอะก็สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นจากนั้น นะคะ ค่ะก็จ
จริงต้องบอกว่ายังมีนางงามรุ่นใหม่นะอีกหลายคนเลย
ที่ออกมารณรงค์ค่ะแล้วก็เป็นกระบอกเสียง
ในหลายมุมของสังคมปัจจุบันนะ
อีกมากมายเลยนะคะที่เป็นนางงามที่เขาพยายามจะ
ใช้เวทีนะประกวดต่างเป็นกระบอกเสียงค่ะคุณผู้ชม
นางงามสมัยนี้ไม่ใช่ดูแค่ความสวยงามเท่านั้นนะ
เรามาดูความคิดเขามาดูการตอบคำถามเขา
สื่อที่เขาอยากจะสารคุณผู้ชมเออสารที่เขาอยากจะสื่อเข้าไปเนี่ย
ว่าเป็นยังไงบ้างประเทศเขาเกิดอะ ไรขึ้นแบบนี้ ใช่
มุมมองหลากหลายนะ อย่างพี่ปุ๋ยเองเขาก็บอกนะว่า
มงกุฎเนี่ยมันจะมีคุณค่าได้ก็ต่อเมื่อมันได้ทำหน้าที่ของมัน
นั่นก็คือการพัฒนาสังคมการตอบแทนสังคมนั่นเองนะ
ถึงจะสมมงเนาะ ถูกต้องอันนี้สำคัญที่สุดนะใช่แล้ว